เอาละครับเรื่องแปลกมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ผมอ่านดู
มะพร้าวออกยอดเป็นงวงช้างแตงโมแฝดก็มี
หลวงพ่อใหญ่เมืองคอนก็มีนาคน้อยบรำก็มี
คุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาหน้าจอเมื่อสักครู่

เอ้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวสามีไม่มีข้าวทานนะ

โดยนางบัวลอยแสงสวรรค์ได้พาไปดูต้นมะพร้าวน้ำหอม
อายุประมาณ๑๐ปีที่อยู่หลังบ้านเล็กที่๒๐๐
ตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินครับ
หลังจากที่คุณยายบัวลอยบอกว่า
มีต้นหนึ่งแตกยอดออกมาแปลกประหลาด
้วนโค้งยาวคล้ายกับงวงช้าง
และยังมียอดคู่ด้านข้างสั้น
ก็โค้งออกมาเหมือนกับงาช้างอีกด้วยนะครับ
นี่คุณ นี่คุณ ดู

โค้งเห็นชัดเลยนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านแหละครับ
นำแป้งมาทาถูทาถูยอดมะพร้าว
แล้วก็ตั้งเครื่องเส้นไหว้ทั้งน้ำอัดลมแล้วก็ทูบเทียน
กราบไหว้เสี่ยงทายขอเลขเด็ดกันทั่วหน้าแล้วครับ
คุณยายบัวลอยบอกว่าเมื่อหลายวันก่อน

ได้ฝันเห็นคุณตาคุณยายมาหา
และบอกให้ช่วยไปทำความสะอาดหลังบ้านหน่อย
พอรุ่งเช้าลูกชายของคุณยายก็เดินออกมาดูเพื่อทำความสะอาด

มะพร้าวออกมาเป็นงวงช้างแบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหถูแป้งสนาเลยนะฮะ
ก็แล้วแต่ใครจะเห็นเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมไปดูยอดมะพร้าวแล้วใช่ไหม
ไปดูแตงโมแตงโมแตงโม

ที่ตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช ครับ
ปรีชาทองโอเป็นเกษตรกร
ที่เขาเช่าที่ดินมาปลูกตังโมตอปิโดกว่าสามสิบไร่เนี่ย
พอเก็บผลผลิตส่งขายพ่อค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไปเห็นจะใช้คำว่าลูกนี้ได้ไหม

บางคนบอกว่าเหมือนก้นสาวเลยเนี่ย ใช่

เขาบอกว่าน้ำหนักรวมกันสิบกิโลกรัมเลยนะ
โดยนายปรีชาเขาก็บอกว่าปลูกแตงโมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วแหละ
ไม่เคยเจอเลยเนี่ยแตงโมแฝดแบบนี้
น่าจะเป็นโชคลาภอะไรบางอย่างไหม
แล้วก็จะไม่กินไม่ผ่าออกมาดู
ไม่ขายแตงโมแฝดคู่นี้แน่นอน
ตอนนี้มีคนมาติดต่อแล้วคุณสืบสกุล
ราคาที่เขาขอซื้อนะพุ่งไปถึงกิโลละสองร้อยบาท
ลูกนี้สิบกิโลกรัมคุณคูณดูสิ

ชาวบ้านบอกว่าโหมันแปลกเนอะ

คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรเนี่ยมองเอียงก็เลขนั้นนะคะ
ไปดูที่เกาะคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
มีพี่น้องชาวใต้ที่โชคดี
ได้นำเครื่องไหว้มาถวายหน้าศาลปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมานะครับ
พร้อมกับให้นาคน้อยคำชโนธได้ร่ายรำ
เพื่อถือว่าเป็นการแก้บนที่เคยขอโชคขอลาบ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับพอนาคน้อยร่ายรำเท่านั้นแหละฮะ
ก็เป็นที่จับจ้องของประชาชนอย่างมากนะครับ
ว่าจะมีการไล่รำชูนิ้วอย่างไรบ้าง
ท่าทางจะเป็นอย่างไรบ้าง
เพื่อจะนำไปตีเป็นเลขเด็ดนะครับ
ผู้ชมก็สังเกตกันเอาเองนะครับ
เพราะว่าท่าร่ายรำของนาคน้อยก่อนหน้านั้นก็
ก็คนเอาไปตีก็ถูกหลายคน
และนาคน้อยก็ยังจดให้อีกนะฮะ

ใครอยากดูความแปลกเยอะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในตลอดข่าวเช้านี้